ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

กับเกมโชว์ที่สนุกสนาน

แล้วก็ยังมีสาระต่างมากมาย
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เราก็พร้อมจะสนับสนุนคนที่สู้ชีวิตทุกคนนะฮะ

ต่อสู้เพื่อคุณพ่อคุณแม่

ต่อสู้เพื่อการศึกษาของตัวเอง
หนูชื่อเด็กหญิงชมพิสาตุ้มฉิม
ชื่อเล่นชื่อมุก อายุ สิบสี่ ปี

ครอบครัวหนูต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงค่ะ
ทำให้ครอบครัวหนูหมดตัว
เป็นวันที่ผมจำไม่ไม่ลืมครับ
รถมันก็เหมือนยางหน้ามันระเบิด

เพราะว่าประกันมันเพิ่งขาดได้สองเดือน
ก็บอกเขาว่าให้กลับมาขายของด้วยกัน

เรายังมีร้านขายลูกชิ้นน้ำปั่นอยู่
พอกลับมาขายของได้ประมาณสามชั่วโมงฝ่าๆค่ะ
ก็เกิดเหตุการณ์ช็อกอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ลูกสาวคนโตโดนชนเข้าข้างหลังนะคะ
คนเล็กเขาพอดีรถเบรกทันตรงโต๊ะเขาพอดี

สภาพร้านคือพังทั้งร้าน
ไม่สามารถใช้ของอะไรได้อีกอะค่ะ
ทำใจไม่ได้ค่ะต้องทานยานอนหลับเป็นเดือนเลยค่ะ
ชีวิตตอนนั้นแย่มากเลยค่ะ
กอดคอกับลูกกับสามีร้องไห้

ให้พ่อแม่ไม่เครียดค่ะ

มุกต้องการ เงินทุนไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

อย่างจันหางเมืองแม่ยาจ
จากไม่นอนมานทา
มองเขาในหน้าแล้วใจหาย
มุก ร้อง ได้ครับ

ขอเยียวยาพ่อแม่จากฝันร้ายครับ
ร้องได้ให้ล้าน
เมื่อครั้งที่แล้วมาในชุดพละออกแนวแบบว่าออกกำลังกาย
วันนี้มาน่ารักเลยมาในชุดนักเรียนลูกนะคะ

พ่อแม่พี่สองคนแล้วก็น้องหนึ่งคนค่ะ
นะครับอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับขอต้อนรับครอบครัวของน้องมุกนะครับ
พ่ออ๋องใช่ไหมแม่จุ๋มและน้องสาวชื่อ ชื่อซีค่ะ
ยกมือหน่อยสวัสดีค่ะซีค่ะแล้วพี่อีกคนนึงชื่ออะไรลูก
ชื่อแจกันค่ะ น้องแจกัน สวัสดีค่ะ อีกคนนึง ชื่อโจครับ
เมื่อครั้งที่แล้วเราเนี่ยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว
เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของโชคชะตาที่ไม่น่าเชื่อเลยว่า
วันหนึ่งจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้สองครั้งจนต้องเป็นหนี้เป็นสินมากมาย

คนไหนครับที่รถอยู่ติดนิดหนึ่ง

คือตอนแรกเห็นแล้วค่ะว่ารถกำลังจะมา

แต่ว่าช่วยน้องไม่ทันค่ะ

แต่ว่าหนูก็โดนชนข้างหลังเหมือนกัน

เพราะรถมันจอดอยู่ตรงหน้าพอดีค่ะ
เห็นคุณพ่อบอกมันติดแท่งปูนที่ที่วางล่มอยู่

ทีนี้ที่สาเหตุที่จิตใจแกว่งกันไปหมดเลยคือ

เกิดขึ้นในคราเดียสองจ๊อปเลยนะ
คือคุณพ่อโดนรอบหนึ่งก็ขวัญเสียแล้ว
คือรถพังหมดเลยชนคนเกือบตายด้วยนู่นนี่นั่น

ก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นที่บ้านอีก
โอ้โหมันมันโหดนะคะ
โหดนะกับจิตใจอะไม่ธรรมดาเลยนะคะ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีคือได้ลูกกตัญญูมาทีนี้วันนี้พี่จะถาม
มุกบ้างว่าเป็นลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องอีกสามคน
แบบนี้การใช้ชีวิตในส่วนตัวของหนูลำบากไหมคะ
ก็ถ้าในความคิดหนูหนูว่าไม่ลำบากค่ะ

ได้เงินไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาทค่ะ
ต้องซื้ออาหารกลางวันกินเอง

หนูไม่ค่อยกินข้าวค่ะ
หนูก็เหลือสามสิบกว่าบาทค่ะซื้อน้ำกิน

ไม่กินข้าวก็ กินลูกชิ้นพ่อเลยค่ะไม่หิวเหรอคะ

ออมไว้ใช้ในยามจำเป็น
ให้พ่อแม่ใช้ด้วยถ้าพ่อแม่ไม่พอค่ะ
ยามจำเป็นที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะที่จำเป็นค่ะมด ถ้าแบบขายของแล้วได้กำไรไม่พอก็เอาตังค์ตรงนี้ไปเป็นทุนซื้อของต่อค่ะ อย่างเวลาพักกลางวันเด็กรุ่นนี้ก็
ไปแบบไปเล่นกับเพื่อนไปห้องสมุดไปทำอะไรโดดหนังยางไหมรุ่นนี้ยังโดดหนังยางอยู่ไหมคะ

เพราะว่าเวลาไปก็เหลืออีกห้านาที
นาทีก็ขึ้นเรียนแล้วค่ะก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าพักกลางวันต้องมาช่วยคุณพ่อคุณแม่
ค่ะขายของในโรงเรียน ทำอย่างนั้นเป็นประจำอยู่ทุกวันไหมคะมุก
ทุกวันค่ะ หนูทำมานานกี่ปีแล้ว
หนูทำถ้าช่วยพ่อแม่ขายของหนูทำตั้งแต่ปสี่ค่ะแต่ว่าที่ขายในโรงเรียนหนูทำตอนมหนึ่งค่ะ
เพราะว่าแม่ขายในโรงเรียนหนูเรียนโรงเรียนมัธยมค่ะ ไม่เบื่อเหรอคะมุก
ไม่เบื่อค่ะ คือเที่ยงเนี่ยมันเป็นเวลาของเราทำไมเราเราถึงมีจิตมุ่งว่าต้องไปช่วยแม่เขา

ขี้อายนี่แหละร้องเพลงเก่งนักแหละ
ขี้อายแบบนี้มาออกทีวีอย่างนี้ไม่อายเหรอคะ?
หนูว่าหนูตัดปัญหาความขี้อายไว้ก่อน
หนูอยากมาหาเงินให้พ่อแม่มากกว่าค่ะ

ตอนนี้แน่หนึ่งหมื่นบาทมีแล้วนะครับ

เพลงกับ๓ตัวช่วยค่ะคนดี

วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สอง
เพลงที่สองเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงแรกที่มุกร้องอินโทรขึ้นมาทางเราก็มืดตึ๊บ เพลงนี้ก็เช่นกันอินโทรขึ้นมาบอกเลยว่า ไม่คุ้นชินเลย ไม่รู้จักเหรอ ไม่คุ้นชิน เพราะฉะนั้นยังไงกันดีน้องมุก
พอจะเคยได้ฟังมาไหมครับเพลงนี้

เคยได้ยินแล้วแล้วร้องล่ะคะ
เคยร้องอยู่กับเพื่อนนะคะแต่ว่าหนูร้องเพลงก็ร้องเล่นเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้จบเพลงค่ะ

ร้องเล่นเล่นร้องเล่นเล่นก็ไม่ได้ว่าร้องเอาเนื้อเพลงอะไรจริงจังอะไรเท่าไหร่นะครับ
ก็ร้องที่บ้านได้มาร้องที่นี่ไม่ได้เพราะว่าต้องร้องให้ถูกต้องเนื้อเพลงทั้งหมด
เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดี
ตัวช่วยยังมีสามตัว

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้

สู้นะคะ แล้วเราบอกว่าเราเคยร้องเล่นเล่นเพราะฉะนั้นการสู้ของเราก็ต้องมีวิธีมีแบบแผนนะ

เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
สำหรับเพลงนี้ครับมุกจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่สองสำหรับผู้แข่งขันของเราน้องมุกนะครับ

แผ่นที่สามค่ะ สาม

เชียร์กองเชียร์หรือว่าเลือกเองครับหรือว่ายังไง

แผ่นที่สามก็คือ

มาถึงกันที่เพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลง มาครับ
มีสมาธินะครับ
จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อ
เป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ

ไปแล้วกินเหยื่อไป
เขาให้ชื่อว่านั่นคือลีลาแสแสงเสียใจ
ไม่ผิดกับเธอตรงไหน
ในนาทีที่บอกลาฉัน
ทำเป็นรำไห้
พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่
แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่
ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน
แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์
แล้วมาแกล้งทำโศกสัน
อะไรฉันซะจริงจริงเอ
น้ำตา น้ำตาจระ
แค่ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล
ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ
ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ
ถ้าจระเข้มาเจอ
มันคงเรียกเธอคุณอา
ใจฉันดังโดนเคี้ยวรักจางเคี้ยวเอาจนปน
เธอยังแซงน้ำตาหล่น
ทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา
ช่างหน้ามันไส้
อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ
ส่งโรงผลิตสินค้า
ทำกระเป๋าหนังจระเข้
ดีลีดาใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับนักร้องถือว่า
ก็จะได้รับสองหมื่นบาทแล้วผ่านไปสู่เพลงที่สาม สี่หมื่นบาท
ขอให้โชคดีร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
เพลงนี้มุกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท มุก ร้อง

ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต